ตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์
มีที่มาที่ไปอย่างไร
วันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะมาอธิบายสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศนี้นะครับ
แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คือแผนที่ของฟิลิปปินส์
ที่เราคุ้นเคยกันก็คือกรุงมณิลาซึ่งเป็นเมืองหลวง
อันนี้ก็ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศนะครับ
แต่ว่าพื้นที่ที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือพื้นที่ทางตอนใต้
ซึ่งเป็นอยู่ที่บริเวณเกาะมินดาเนาซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เป็นฐานที่มั่น
ของกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่มเป็นพื้นที่ร้อนครับ
มีการสู้รบแล้วก็เกิดความไม่สงบขึ้นในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา
โดยพื้นที่เกาะมินดาเนานะครับหลายคนอาจจะคุ้นชื่อของเมืองดาวาวครับ
เมืองแห่งนี้นะครับซึ่งเป็นเมืองที่นายโรดิโกดูเตอร์เต้
ดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรีมาเป็นเวลานาน
แล้วก็เป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็สำคัญบนเกาะ
แต่ว่าจุดที่เกิดเหตุประทะระหว่างกองทัพฟิลิปปินส์กับกองกำลังของกลุ่มติดอาวุธมาอูเต้
ก็คือเมืองมาราวีเมืองนี้ครับเป็นเมืองเอกของจังหวัดลานาวเดลซู
เมืองนี้เป็นเมืองที่มีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับมีขนาดไม่ถึง หนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตร
มีประชากรอยู่ราวสองแสนคน ส่วนใหญ่ก็นับถือศาสนาอิสลาม
คนท้องถิ่นที่นี่ก็ยังมีภาษาพูดเป็นของตัวเองนะครับ ก็คือภาษามาราเนา
อย่างที่บอกไปนะครับว่าพื้นที่ในแถบนี้เป็นแหล่งกบดานของกลุ่มติดอาวุธหลายกลุ่ม
ภาพนี้อาจจะทำให้เราเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะครับ โดยแถบสีที่เห็นอยู่นี้
คือพื้นที่กลุ่มติดอาวุธที่ตั้งฐานที่มั่นเอาไว้ จะเห็นได้ว่ามีอยู่หลากหลาย
กลุ่มที่ครอบครองพื้นที่เกือบทั้งหมด และเมืองมาราวีครับก็อยู่ในพื้นที่
ที่มีฐานอยู่ในพื้นที่หมู่เกาะห่างออกไปอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ
หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง
นั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นของกองทัพประชาชนใหม่
ซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงมีแนวคิดนิยมคอมมิวนิสต์เคลื่อนไหวอยู่นะครับ
ทีนี้เราจะมาดูสถานการณ์ของแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
จากเดิมที่ทุกกลุ่มนั้นจับอาวุธสู้กับรัฐบาลมาเป็นเวลาหลายสิบปี
วันนี้มีบางกลุ่มได้เข้าสู่กระบวนการเจรจากับรัฐบาล
แต่ก็มีอยู่บางกลุ่มที่ยังก่อเหตุรุนแรง
พร้อมกับประกาศตัวสวามิภักดิ์กับกลุ่มติดอาวุธไอซิสนะครับ
โดย สาม กลุ่มในพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศ
ที่ได้มีการเริ่มการพูดคุยกับรัฐบาลแล้ว

แม้ว่าจะมีการวางอาวุธแล้วก็เจรจากับรัฐบาล
แต่ก็ยังไม่เห็นพ้องกับรัฐบาลไปทุกเรื่องนะครับ
ฝ่ายจึงกังวลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กระทบกับกระบวนการสันติภาพหรือไม่
แต่ว่าล่าสุดก็มีแถลงการร่วมของกลุ่มที่เจรจาออกมาแล้วนะครับว่า
จะเดินหน้าต่อถึงแม้ว่าจะมีการประกาศ

แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงครับนั่นก็คือกลุ่มที่ยังคงใช้ความรุนแรง
และที่สำคัญคือประกาศตัวอย่างชัดเจนว่า
แนวคิดของกลุ่มติดอาวุธไอซิส
นั่นก็คือกลุ่มมาอุเต้ที่ก่อเหตุในเมืองมาราวี
กลุ่มอาบูซายาฟนะครับที่ก่อเหตุเช่นกัน
มักจะก่อเหตุจับตัวประกันชาวต่างชาติ
แล้วก็กลุ่มอัลซาอัลคาลิฟะซึ่งมีฐานอยู่ทางใต้สุด
โดยหลายฝ่ายบอกว่ากลุ่มนี้ใกล้ชิดกับกลุ่มติดอาวุธไอซิสมากที่สุดนะครับ